ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะบอกเลยว่าปีนี้เห็นทีจะเป็นปีทองของนางงามไทยนะคะ
ฟาดมาอีกแล้วค่ะเมื่อคืนนี้ช่วงเวลาตีสองนะคะชาวไทยได้เฮกันใหญ่เลยนะคะ
ซึ่งสาวงามสาวสวยของไทยนะคะวัยยี่สิบปีเท่านั้นเองค่ะ
น้องแอนโทเนียโพซิลค่ะสร้างประวัติศาสตร์คว้ามงแรกของเวทีนี้นะคะ
ให้กับชาวไทยค่ะปกติเนี่ยเราส่งไปส่งไปยังไม่เคยได้เลยนะ
น้องทำสำเร็จค่ะปีนี้เห็นบอกว่าเฉือนรองอันดับหนึ่งนามีเบียไปได้ด้วยความประทับใจสุดๆเลยค่ะ
แฟนนางงามแฟนชาวไทยต้องส่งใจเชียร์กันต่อค่ะกับน้องฟ้าสายปวีณสุดาค่ะ
จะได้หรือไม่ได้ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะแต่เชื่อว่ามงสามมาแน่
โอ้โหดูนะคะแฟนคลับชาวไทยไปให้กำลังใจขนาดนี้ใจมันฟูเวลาคนเป็นนางงามนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยรอบพรีลิมนะคะสำหรับฟ้าใสเองก็ทำได้ดีอยู่เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยอดใจกันนิดนึงนะแฟนนางงามไทยนะจ๊ะ
คุณก็ต้องเตรียมชุดด้วยนะเพื่อรับมงของ